ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน

คุณพีชพัชราแล้วก็ก้าวสุพัสรา
ตามลอยนายนพัฒน์กับใบเฟิร์นมาติดหลายคนลุ้นลุ้นค่ะ
แล้วต้องบอกว่าคู่พีชกับก้าวเนี่ยเขาน่ารักจริงนะ

จนมาถึงละครเรื่องล่าสุดเรื่องรากแก้วค่ะ
แถมนอกจอพีชเนี่ยก็ขยันคอมเมนต์สอดหยอดสาวแก้วเนี่ยค่ะสาวเก้าไม่หยุดเลยค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะหนุ่มพีชก็เปิดใจกับพี่นักข่าวเมื่อวานนี้ค่ะว่า

ที่เห็นชอบคอมมงคอมเมนต์แซวกันเนี่ยค่ะ
เพราะว่าสนิทกันมาสิบกว่าปีแล้ว

ตอนนี้ชีวิตผ่านประสบการณ์ความรักมาเยอะเลยไม่คาดหวัง
แต่ความสัมพันธ์กับก้าวเนี่ยเท่าที่เป็นปัจจุบันนี้มันดีมากอยู่แล้วค่ะ

เพราะว่ามองว่าทุกอย่างในโลกนี้สามารถเกิดขึ้นได้
พีชยังบอกด้วยนะคะว่าก้าวเนี่ยน่ารักคนก็เลยชอบเขาเยอะ
คือคุณผู้ชมคือมันฟินมากนะตอบเท่านี้
เราก็ใจฟูแล้วล่ะค่ะเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ก็ทำอย่างนี้มาจะสิบปีแล้วมั้งครับ
ทุกวันนี้ผมว่ามัน ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็ดีมาก
ใช่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า จะเสี่ยงทำไม
คือผมมองว่าทุกอย่างในโลกนี้มันมีความเป็นไปได้หมด

โอเคได้ได้แล้วแต่

เขาหมดน่ารักคนเลยชอบเขาเยอะไง โอเคครับ

ก็ตอบแบบนิ่งแต่ว่าตอนนี้เขาทำงานเยอะจริงค่ะ

ขนาดจะตอบอะไรต้องแบบทักถามกัน

แต่แบบคุณเห็นแววตาแล้วก็มุมปากเขาที่เขายิ้มนะ

ยังน่าจะเชียร์กันได้อยู่นะคะ